ล่าสุดวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรนะฮะคุณชูวิทย์ครับ ครับ
พบตรบอกว่าคดีผับจินหลินที่ยานาวาที่ไปตรวจค้นบุกจับ
แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเรื่องของตู้ห่าวและทุนจีนสีเทาเนี่ย
พบตรเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้เอง ครับ
วันนี้แถลงเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย จะมีอยู่ห้าข้อ
ค่อยไล่ไปเนาะ เอาเรื่องแรกก่อนไหม อ่า ได้
พบตรบอกว่าตอนนี้คดีเกือบสมบูรณ์แล้ว
อีกวันสองวันคาดว่าจะส่งอัยการ ในการส่งฟ้องศาลต่อไปได้
เพราะว่าตู้ฮาวเนี่ยจะครบกำหนดฝากขัง ยี่สิบ มกราคม หกหก
อืมเอาประเด็นนี้ก่อน อ่า อ่าเดี๋ยวจะส่งฟ้องแล้ว
คืออย่างนี้คุณภาคภูมิ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
คือผมต้องบอกวิธีการที่ผมทำงานให้ประชาชนทราบก่อน ยังไง
ประชาชนเหมือนเจ้านายผมผมไม่มีเงินเดือนนะ
ผมเป็นประชาชนก็บอกว่าประชาชนเนี่ยผมต้องรายงานก่อน
ผมไปพบท่านนายกวันไหน แล้ววันนี้วันอะไร วันจันทร์ที่เก้า
พระรหัสสบดีที่สิบสอง สามวัน กี่วัน
คุณเห็นนะว่าอะไรเกิดขึ้นหรือยัง ก็ผบตรออกมาแถลง
นี่คือสิ่งที่ผมกำลังสื่อสารบอกประชาชนว่า
คุณใจเย็นๆวิธีการทำงานผมพูดพูดพูดพูดพูดพูดสองเดือนสามเดือน
ปล่อยข้อมูลปล่อยข้อมูลหาผบตรผบชนอัยการ
คนนู้นนี่นั่นนะครับจนกระทั่งเริ่มเริ่มทุกคนเนี่ย
หลังชนฝาแล้ว อืม ทีนี้วิธีการของผมก็ต้องไปหา
คนสูงสุดเพื่อจะสั่งลงมา ดังนั้นที่บอกว่าพอแล้วเนี่ย
ผมขอเปลี่ยนคำพูดใหม่ เห็นหรือยัง ยังไงฮะ
เห็นหรือยังว่าผลมันออกมายังไงแค่สามวัน
เอาละวันนั้นผมไปพบวันจันทร์ที่เก้าวันนี้วันที่สิบสาม
พฤหัสบดีแค่สามวัน ปรากฏว่ามีผลอะไรบ้าง
ผบตรสั่งการ สำนวนคดีวันที่ สิบสาม อะพรุ่งนี้อะ
วันนี้วันพรุ่งนี้เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะส่งไปให้
อายการสองพบตรสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ใคร เมีย ที่เป็นตำรวจของนายตู้ฮาว อ่า อ่าใช่
และ นายตำรวจห้าราย ที่เกี่ยวข้อง กับการรับสินบน
ถูกไม่ถูกครับ ในคดีผับจินหลินแล้วก็ตู้ห่าว
นั่นก็คือรองหมา นั่นก็คือรองคมภัยนะครับ
และพนักงานสอบสวนที่ไปปล่อยผู้ต้องหา
ออกรวมทั้งหมดเนี่ยห้าคนให้ออกไว้ก่อน
รวมทั้งเมียนายตู้ห่าวซึ่งเป็นตำรวจ ที่ถูกกล่าวหา
ในเรื่องของการฟอกเงิน ครับ
นอกจากนั้นแล้วผบตรยังพูดถึงคดีนอกราช
พบตรบอกว่าคดีของตู้ห่าวเนี่ยนะ
แล้วก็ผับชินลินเนี่ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักร
กระทำการเป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
อันนี้ผมต้องบอก แต่แรกเนี่ยตำรวจไม่ยอมรับ
จำได้ไหมรองโจ๊กบอกว่ายังไงเอ้ยนี่ไม่ใช่คดีนอกราช

มันก็มาจากพม่าทั้งนั้นน่ะ

คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่า
ตำรวจนั้นไม่อยากให้อายการเข้ามายุ่งเกี่ยวกันในสำนวน
เพราะถ้าเป็นคดีนอกราชเมื่อไหร่เนี่ย
อายการจะมาทำหน้าที่แทนตำรวจในการเป็นพนักงานสอบสวน
คืออันนี้ต้องเข้าใจก่อนคือไม่เข้าใจกฎหมาย

ดังนั้นผมเป็นมวยมีชั้นเชิง
วิธีการเราก็ต้องวางแผน

ผมลากเรื่องนี้มาเนี่ย
เนี่ย โอ้ยมาคุยครั้งแรกกันตั้งแต่ช่วง

มันเกิดตั้งแต่ตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาอันนี้มามกราก็จะกลางเดือนอยู่แล้วนะครับ
วันแรกที่คุณชูวิทย์มาคุยเรื่องนี้ที่เปิดปาก ครับ
แล้วเนี่ย เนี่ยแผนผังอันเนี้ย คุณชูวิทย์ยังมาเขียนให้ดูแล้วบอกว่า ครับใช่
ถ้าจะจัดการกลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ยต้องนี่ต้องเป็นนายกเนี่ยต้องเป็นคนที่มาดำเนินการ
ผมบอกแล้วเรื่องนี้เนี่ยจะต้องนายกเป็นคนสั่ง
การพบสิบห้านาทีของผมเนี่ยเป็นการพบที่ล้ำค่าพอสมควรนะครับ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปจัดการตามใจผมหมดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาหลังจากที่พบนายกวันจันทร์
วันนี้วันพฤหัสผลออกมาแล้วผบตรมีการสั่งการแล้ว
พบตรสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วแสดงว่าอะไรคุณคุณคุณคุณภาคภูมิต้องตอบผมหน่อย
แสดงว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาที่ผบตรให้สัมภาษณ์วันนี้นะ ได้
ถ้าในส่วนของคดีของตู้ห่าวเนี่ย เป็นคดีนอกราชอาณาจักรกระทำการเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ก็ผมพูดไว้แล้ว พนักงานสอบสวนของตำรวจต้องทำงานร่วมกับทางอัยการ เหมือนที่คุณชูวิทย์บอก ผม ขอไว้แล้ว ครับ
กรณีของตู้ห่าว ล่าสุดพนักงานสอบสวนไปแจ้งข้อหาฟอกเงินแล้ว ในเรือน
ไปแจ้งในเรือนจำ คดีผับจินหลินและตู้ห่าวกลุ่มทุนจีนสีเทาของตู้ห่าวเนี่ย นั่นแหละ
มีผู้ต้องหาหลักสามสิบเจ็ดคน

ไม่รวมพวกคดีเสพยาในผับจินลินที่ที่ไปตรวจจับวันนั้น

เรื่องของภรรยาของตู้ห่าวที่เป็นตำรวจ
ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนพร้อมแจ้งข้อหาฟอกเงินเหมือนกันอ่า
นะ อันนี้อันนี้หลักๆของตู้ห่าวกับจินหลิน ทีนี้ ทีนี้คุณคุณคุณ ภาคภู
พบตรท่านเป็นคนดูลักษณะแล้วเหมือนกับเป็นคนอ่อน
แต่ข้างในแกก็พอสมควรนะ
ควรแต่เรื่องนี้ผมคิดว่าเบื้องบนต้องมีคนกำชับลงมา จากวันจันทร์ที่
โอเคไหมที่ที่ออกมาที่พบตรบอกอย่างนี้

ท่านทำงานผิดพลาดตรงไหนผมถามว่าแล้วพวกนี้หนีได้ไง

มันอยู่ที่จิ้งหลิงก็การที่คุณไปปล่อยตัวการสำคัญเนี่ยสองคนออก
นะครับและคุณไม่เก็บหลักฐานให้ดีและคุณไม่ได้รีบดำเนินการอย่างเร็ว
เขาบอกว่ากว่าพบตรจะแต่งตั้งเขาวันที่สิบห้าพฤศจิกา
ผมถามกลับไงผมเคยถามกลับแล้วคุณภาคภูมิ
อย่างนี้เนี่ยท่านเป็นผบชนดูแลนครบาลดูแลกรุงเทพทำไม
ถ้าเกิดมีคนตายท่านต้องรอแต่งตั้งก่อนหรือเปล่า
จริงท่านสืบสวนสอบสวนก่อนได้
ก็คือก็ถ้าไม่แต่งตั้งคุณคุณจะขายคุณหนึ่งเป็นทีมจับกลุ่มสอง

ดังนั้นวันนี้คุณเห็นหรือยังว่าเรื่องเนี่ยเริ่มเดินแบบเป็นรูปธรรมแล้ว
ตรสั่งให้ออกจากราชการพบตรสั่งดำเนินคดี
พบตรสั่งให้ไป ปรึกษากับอายการเป็นคดีนอกราช
มีการยุโยงส่งเสริม เป็นที่ปรึกษาเหมือนกับที่ผมออกตามสเต็ปทุกประการ
และคดีที่เป็นฟอกเงินที่ผมบอกว่าเฮ้ยทำไมแจ้งทุกคนที่เป็นผู้สนับสนุน

แล้วถ้าเกิดผมไม่ไม่ไปพูดผมพูดแทบตายเขาไม่ทำ
นี่เนี่ยคือโทษผมไม่ได้หรอกนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องใช้วิธีนี้
พอพูดกับนายกแล้วนายกเขาดำเนินการอ้าวแล้วคุณจะเอาอะไรกับผม
ถูกไหมคุณบอกชูวิทย์หาทางลงเอ้าแล้วไงไม่เกี่ยวอะไร
ผมจะลงแล้วทำไมไปหนักใครเหรอเออเพราะผมไม่ได้ทำงานให้ใคร
ผมทำงานให้ประชาชนและประชาชนทั้งหลายเนี่ย
บางคนก็ไม่เข้าใจที่คอมเมนต์ เขากลัวเขากลัวเทียนจะดับ
ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าผมมีฐานเยอะอันนี้ติดบาน
ทีนี้ประชาชนบางคนไม่เข้าใจ เอ๊ะอย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ ครับ
ไว้ใจได้หรืออะไรอย่างนั้นงี้คืออย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับ
ความหลากหลายความคิดของสังคมผมเข้าใจดี
แต่ท่านไม่เข้าใจหรอกครับว่าวิธีการต่อสู้เนี่ย
กับระบบราชการเนี่ยเราเป็นรัฐราชการไปแล้ว
รัฐราชการเนี่ยผมถามนะคุณขึ้นอำเภอ คุณไปคุยกับโต๊ะหน้า
คุณได้เรื่องไหมไม่ได้เรื่องโต๊ะหน้ามันต้องถามโต๊ะหลัง
หลังก็ต้องไปถามในห้องในห้องไปถามข้างบนอีก
ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้จักวิธีการต่อสู้นี่ ผลลัพธ์มันจะออกมา
บอกท่านนายกบอกท่านนายกถ้าท่านเป็นนักการเมืองแล้วท่านไม่จัดการเนี่ย

ท่านคุณธนกรก็เข้ามา
คุณธนกรยังมาล้อเล่นกับผมเลย
พี่ชูวิทย์โอ้โหเล่นผมซะเละเลยนะ
โอ้ยคุณเป็นคุณเหมือนละครั้งนักการเมืองเหมือนละครั้ง

แล้วตอนอยู่กันสองคนไม่ขอเซลฟี่กับบิ๊กตู่เขาบ้างเหรอ?

เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกพวกนั้นเข้ามาถ่ายด้วยกัน เออ ขอคุยกันก่อน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง
ครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง